ถ้าดัดตนแก้เข่าขา
ท่าดัดตนนี้มีสรรพคุณช่วยยืดกล้ามเนื้อช่วงคอช่วงขาด้านหลังและช่วงขาด้านหน้าได้เป็นอย่างดี
โดยเริ่มต้นท่าด้วยการก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า
ส่วนการวางมือจะวางมือซ้ายไว้ที่หน้าขาซ้าย
และมือขวาก็ทำท่าแบบเท้าเอว
มีการย่อขาซ้ายโน้มไปข้างหน้า
ต่อจากนั้นจะใช้มือซ้ายดันที่หัวเข่า
มือขวาก็จะต้องกดลงที่เอว
ที่สำคัญขาด้านหลังจำเป็นต้องเหยียดให้ตึง
และฝึกร่วมกับการหายใจเข้าหายใจออกอย่างเป็นจังหวะ
ซึ่งสามารถฝึกทำซ้ำได้ สามถึงห้า รอบ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน